คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ดวงสมพ งษ์ดวง สมพงษ์
เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้สาวโสดของเราเนี่ยเธอจะเลือก
เรื่องของหัวใจหรือเรื่องของดวงชะตาฟ้าลิขิต

ผู้หญิงจะเลือกใครแน่นอนเขาต้องฟังเพื่อนเขา ครับ
เพื่อนเขาสองคนวันนี้มาแล้วนะครับ
มาเป็นคู่หูที่สวยทั้งคู่

คุณสองคนมีหน้าที่มาช่วย สาวโสดตัวช่วยตัว ช่วยตัวช่วย

พี่บอกเลยพี่บอกว่านี่คือขั้นเทพ
เพราะฉะนั้นเขาจะวิเคราะห์ได้ดีมาก

เราอะจะตั้งใจอย่างเต็มที่ให้ เพื่อนเราอะได้ผัว ครับ
แต่เราก็ต้องเตรียมใจรับความเป็นหมาด้วย

เอาล่ะไปพบกับสาวโสดของเราได้เลย สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสสร ลาภพิเชษวัฒนา ชื่อเล่นชื่อมิ้น อายุ
ยี่สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้ขายเสื้อผ้าเด็กออนไลน์ค่ะ โสดมาประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ

ก็จะเลือกที่จะไปหาเพื่อน

พอรู้สึกว่านานๆทีเพื่อนจะว่างอะ

แล้วก็อยู่กับเพื่อนมันมัน happy กว่า
มันมันพูดอะไรได้หลาย ๆ เรื่อง
อยากเล่นอยากอยากอะไรอย่างเงี้ยก็ได้

แต่ก็ยังอยากมีคนข้างๆนะคะ

เป็นเสื้อผ้าเด็กค่ะ อุ้ย เสื้อผ้
อันนี้เตรียมตัวมีลูกสิ อันนี้เตรียม

เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มแต่งงานและมีลูกกันแล้ว
แล้วเรา ชอบซื้อของให้หลาน อะ อ่า

เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
รียบร้อย แล้วอยากช็อป
ดูสิว่ามันช็อปมันมาปรึกษาเรา

แจ๋วเลย อะ นะฮะ เห็นบอกว่า
เรียกตัว เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่คุณไปทันที เพราะอะไรอะ ทันทีเลยค่ะ ติดเพื่อนมากเป็นคนแบบให้เพื่อนได้ทุกอย่างเลย ถ้าเรียกก็คือไป เพราะอะไรอะ มี เรื่องอะไรอะโทรมาขอให้บอก อ่าแล้วถ้าเป็น แฟนก็ลำบากเหมือนกันนะอย่างเงี้ยมันยังไงนะไปหาเพื่อนเลยเห รอ อืม เออ แต่ถ้ามีแฟนหายตัวจากเพื่อนเลยไหม จริงเห รอ ไม่ค่ะ ก็ยัง ผู้ชายที่เข้ามาต้องยังไง ก็ต้องเข้าใจว่าเราเป็นคนติดเพื่อนเราให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนมากกว่า ให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนมากกว่า
ฉะนั้นสเปคผู้ชายมิ้นอยากได้แบบไหน

เพราะว่าแฟนเก่าเนี่ยเจอมาเยอะที่แบบเธอตัดสินใจเลย

รู้จักสี่คน เอ้ยใจร้อน ตรงนั้นคือเพื่อนของคุณ ทำมาเลยก็ได้ ใจร้อน

พร้อมแล้วไปพบกับคุณเกม เกมครับ ตอนนี้กำลังช่วยที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอยู่ครับ
เห็นผมตัวเล็กแบบนี้นะครับ ผมชอบกินบุฟเฟ่ต์มากนะครับ

สามารถกินได้ทุกวันเลยครับถ้ามีเงินนะครับ
ถ้าแฟนไม่ชอบกินนะครับก็ไม่ได้บังคับครับ
แต่ก็อยากให้มากินด้วยกันครับไม่ต้องกินคุ้มก็ได้ครับ

ชาบูอะมีหมู แต่ถ้าอยากมียูอะต้องทำไง
สวัสดีครับ ผมเกมรัฐานนท์แก้วจุลพัฒน์ครับ
เพิ่งเรียนจบจากสาขาเศรษฐศาสตร์มาครับ ตอนนี้ก็ช่วยที่บ้านทำธุรกิจขายก๋วยเตี๋ยวครับ

เอาแล้วนี่เขาจะรู้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเงินทองของธุรกิจทุกอย่างเลย
พี่ติ๊กบอกว่าปีหกห้า ร้านก๋วยเตี๋ยวและอาหารจะมา
รีบกินเอ้ยรีบคุยกับผมก่อนครับ เดี๋ยวจะได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับ นี่
ปกติแบบร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือแบบคุมทุกอย่างหรือว่าลงแบบไปลวกก๋วยเตี๋ยวเองด้วย
ส่วนใหญ่จะช่วยแม่มัดก๋วยเตี๋ยวมากกว่าเพราะว่าแม่เป็นคนทำที่เร็วมากครับ

เพื่อนสองคน ออกมาครั้งแรกคุณเกมเป็นไงครับ คะ
แต่ว่าสำหรับหนูก็คือน่าจะ
เอ่ออายุแบบ หมายถึงว่าอายุน้อยแล้วก็เด็กสำหรับเพื่อนเรานิดนึงน้อย
นี่คือหนุ่มโสดคนที่หนึ่งคุณเกม อะ
ก็คือมาเป็นช่างภาพและตัดต่อ
คุณขายของออนไลน์

ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณเทน
นี โอ้ยแบทแมนนะ

แล้วก็ชอบสระผมทุกเช้านะครับ

ผมรู้สึกว่าผมมันจะมันแล้วก็ไม่สบายหัวครับ

แต่ก็อย่าให้มันไหลวัดเกินไป

ชอบโดนด่าแบบเล่นๆนะครับไม่ได้โดนด่าจริงจังนะครับ
เพราะว่าเวลาโดนด่าแล้วแบบรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ผมก็มีข้อดีนะครับ ผมชอบถ่ายรูปให้แฟนครับ
ที่หนึ่งเนี่ยสามร้อยช็อตเลยนะครับ
และที่สำคัญนะครับ ผมก็คิดแคปชั่นให้แฟนด้วยครับ
ตัดต่ออะไรได้บ้างตัดต่อหนังตัดต่อ
ก็เคยตัดต่อหนังนะครับแล้วก็ตัดต่อรายการทอล์กปกติ
แล้วก็เคยตัดต่อรีวิวรถยนต์ด้วย
มันเหมาะกับคนขายออนไลน์มากอะเอาจริงๆ
คุณเทนครับ พอคุณเห็นคุณมิ้นเป็นไงบ้าง ครับผม
รู้สึกน่ารักครับ ถูก ชะตาครับรู้สึกถูกชะตา ใช่ครับ รู้สึกน่า รัก เลย ถูก ชะตา ถูกชะตา เห็นทีแรกรู้สึกถูกถูกชะตาเธอเลย เหมือนเมื่อวานเพิ่งเดินสวนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเมื่อวานเพิ่งเดินสวนกัน
เลยแล้ววันนี้มาเจอกันอีก เฮ้ย เอาไงจียอนคนนี้ผ่านไหม เฮ้ยคนนี้ก็พูดเก่ง
คนนี้พูดเก่งค่ะ เออพูดเก่ง
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ แต่ดูก็รู้ว่าเขาแบบรู้ว่าแบบต้องใช้คำไหนถึงจะผู้หญิงชอบ อ่า
มีความชาญฉลาดอยู่รู้รู้ยอดเก่ง
หนุ่มโสดคนที่สองของเรานะครับขอบคุณมาก
คนที่สามวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคุณมิ้งอยากได้แบบไหนครับ
ผมก็เลยเอาแบบหน้าตาดีมา อะเป็นนายแบบเดินแบบเลย พร้อมแล้วไปพบกับคุณป๊อปได้เลยครับ อะจริงป่ะ
สวัสดีครับ ป๊อปครับเป็นนายแบบครับ
ป๊อปนะครับเป็นคนที่ถ้าเกิดเจอใครแล้วจะเป็นคนที่เงียบๆไม่ค่อยพูดจา
เพื่อเก็บข้อมูลก่อน เพื่อที่จะเข้าหาเขาได้ถูกทางครับ
ผมเป็นคนที่ชอบทำอาหารแล้วก็เบเกอรี่มากครับ
ต้มผัดแกงทอดหรือว่าเค้กพวกนี้ผมทำได้หมดทุกอย่างครับ
ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนผมนะครับ ผมสามารถทำให้คุณทานได้ทุกวันเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นของขาวแล้วก็ของหวานครับ
เรื่องกินผมไม่เคยแพ้ใครแต่ทำไมเรื่องหัวใจผมถึงแพ้คุณครับ

มาแล้ว มาแล้ว

เวลาเจอไอ้พวกคำคมแบบนี้คุณเชื่อไหม

ไม่มีไม่มี ไม่มี

ครับ คุณมีคุณสมบัติอะไรเหนือกับผู้ชายที่อยู่ที่นี่
ที่คุณมิ้นจะต้องเลือกคุณ
ผมนะครับทำอาหารเป็นทุกอย่างครับ
เบเกอรี่ก็เป็นถ้าเกิดคุณมิ้นอยากทานอะไรครับ

โอ ยเป็นไง สายอาหารอันนี้ นี้ นี่
คือ รวมธุรกิจได้เลยนะ นี่
เบเกอรี่ออนไลน์ ซื้อของเด็กแถมขนมปัง จ้ะ

ฉันบอกเลยว่าตำเป็นนายแบบ
ฉันคิดว่าถ้านายแบบต้องวัดที่ลวกก๋วยเตี๋ยว
ช้อนให้ฉันดูได้ไหม คุณทำเบเกอรี่ได้คุณบอกทำอาหารได้ทุกอย่าง

รวมก็เดี๋ยวพอใจไหมครับคุณปิงปองครับ พอใจ feel เหมือนแบบแท่งปลาเส้นน่ะ โอเค คุณ

ทำอะไรครับ ชอบอะไร น้ำพริกกะปิค่ะ จัดไปครับ จัดไป เอ้ยยิ้มยิ้มกันยิ้มมาก จัดไป เป็นไงครับ ครับ จัดไป คนที่สี่นี่เอาแบบวัยรุ่นเลย วัยรุ่นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาทำงานแบบ

พลิเคชัน เฮ้ย ฉลาด แบบ นี้คือแบบฉลาดมาก ค่ะ โอ้ออกแบบแอปพลิเคชันเหรอ ฉลาดมากใช่ไหมเพราะว่า พี่ก็ไม่เคยได้ยินอาชีพนี้แต่ว่ามัน
ก็คงมีอยากรู้ เขาทำอะไรกันบ้างนะครับผมมาพบกับเจเจ เออ อยากรู้ครับเจเจ ผมชื่อเจ
เจนะครับ ตอนนี้เป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer อยู่ครับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer เนี่ยก็
คือออกแบบแอปพลิเคชันเว็บไซต์อะไรประมาณนี้แหละครับ

ลปะ แล้วก็แบบเวลาไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยครับ

วาดคนวาดการ์ตูนวาดสิ่งของต่างเลยครับ

ผมสามารถวาดรูปให้คุณได้บ่อยๆเลยครับ
สิอันนี้แค่เห็นตัวแค่นี้เองเผลอจะมีหลายอย่างที่น่าสน

กกว่านี้ อาจจะไม่ชอบก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้เป็นแฟนกับคุณมิ้น ครับ
คุณจะช่วยวิธีการอย่างไรครับในการที่ขายของออนไลน์ของเขาเนี่ย

นี่เอาไปไง ไง เอาเลย เอาเลยเอาเลย present เลย
จริงๆ เราต้องเริ่มดูก่อนนะครับว่าคุณมิ้นขายอะไรแล้วก็ขายให้ใคร

แล้วก็ถึงจะออกแบบแล้วก็ทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการครับ

วิธีการคือเราจะทำยังไงให้แม่เด็กรู้สึกว่า

แล้วเขาจะรู้สึกว่าลูกเขาจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น

เพราะฉะนั้น user หลักๆเราก็ต้องทำเป็นไปแนวแนวทางที่แม่เด็กเนี่ยเขาจะสนใจใน product ของเรา

เจมีอะไรอยากจะบอกคุณมิ้นไหมฮะ
จริงๆผมไม่ชอบสาระแหน่ไม่ ชอบกะเพราเลยครับ อ่า

แล้วอะจียอน สะระแหน่ก็ไม่ชอบกะเพรา

ตัดต่องานผมก็ตัดมาหลายแบบแล้ว แต่ผมอยากลองตัดต่อหัวใจคุณครับ
ไหมโอเคไหมตอนนี้กลับไปที่คนทางบ้านก่อน

คนทางบ้านเนี่ยเขาสงสัยว่าราศีไหนกำลังจะปังบ้างครับ
ก่อนที่เราจะไปดูดวงของหนุ่มๆ ครับ
คนทางบ้านเนี่ยเขาสงสัยว่าราศีไหนกำลังจะปังบ้างครับ
โอ้โห มีสามราศีเลยครับที่เข้าวิน
อันดับสามคือราศีกัน
จะโชคดีเรื่องเงินทองโชคลาภเลยเป็นอันดับสามเลย
อันดับสองคือ ราศีกุม
เกิดโชคดีมีก้าวหน้าสำเร็จเรื่องการงาน โชคลาภ

โอ้โห happy happy นะ
แต่คราวนี้อันดับหนึ่งครับมา แรงเลย เปลี่ยน

โอ้เหรอ้ ราศีตุลโอ

มีเสน่ห์เมตตามหานิยม

คนรักคนหลงเหมือนแบบบีบกบแตะปุ๊บรัก

มาถึงช่วงเวลาที่เราต้องมานั่งรู้จักกันแล้ว ครับ
ว่าหนุ่มๆของเราเนี่ยคนไหนที่จะเหมาะกับน้องมิ้น

เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ติ๊กครับ
คุณจะเริ่มที่ใครครับคุณมิ้นเลือกได้เลยครับสี่คนนี้
คุณป๊อปเกิดวันอะไรครับ

เกิดวันเสาร์ตัวเจ้าชะตานี่เขาเป็นคนพลาวนะ
เกิดมาเพื่อแก้ปัญหา หาคู่ยากเกิด วันที่เท่าไหร่ครับ อ่า อ่า

อ่าเป็นยัง
เหมือนเขามอง คุณมิ้นปุ๊บเขาคือว่าเขาว่าเซนว่าถ้าคุณเป็นคู่เขา เป็น ยังไง
เขาจะบอกใช้เซนส์ของเขาสะกดคุณ
มือซ้ายของ ทำไมอะอุ๊ยไม่ธรรมดาอันนี้ บอกเลย เขาเองเป็นนักวางแผนนะ
เขาเลือกการพูดการเจรจาการโน้มน้าวนี่เขาดีมาก
พุธออกจากเสา แล้วมีเส้นเสาอยู่เส้นหนึ่งเกิดจากเนินจันทร์วิ่งมาชนเส้นเส้นเส้นวาสนา
คนนี้วาสนาดีมาดูมือขวา นี่คืออนาคตของเขา มือขวาเราดูเส้นเสาเส้นนี้
วิ่งจากนี่ชนเส้นเขาเป็นนักวางแผน คนนี้วางแผนทุกอย่าง
แต่เขาเสียหายเรื่องอะไรเรื่องความเป็นตัวของตัวเอง
แต่คนนี้นะถ้าเขาจับจุดอะไรสักอย่างนะเขาจะร่ำรวยจากเส้นอาทิตย์ที่เกิดจากเส้นชีวิต
วิ่งเมื่อคืนมาอยู่อยู่ตำแหน่งเนินอาทิตย์ ไอ้นี่ไม่ธรรมดาใช้ได้ใช้ได้เลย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

หาบทกลหาดอกไม้สวยๆเสร็จ
หมายความว่าสมมติผมมีเรื่องกับเกม
กำลังจะเอาไม้ฟาดกันแล้วครับ

เกมทิ้งไม้แล้วแบบว่า เฮ้ยพี่ผมชอบพี่ไหวนี้เลยเหรอ ใช่หลงไหล
ถูกต้องถูกต้องเขาอินเลยแหละ

คุณเทน

เกิดวันที่อะไรฮะ ยี่ ยี่สิบเจ็ดครับ

เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เยาว์วัย

นี่เขาเองเป็นนักวางแผนและเขาเป็นคนฉลาดด้วย

ถือว่ามือนี้ใช้ได้นะรักเดียวใจเดียว

ดูจากบุคลิกข้างนอกไม่นึกเลยนะ
กะไว้ว่าในในสี่คนนี้นะ

เกิดวันพุธที่สิบหกครับ สิบหก

ไปอยู่กับใครปุ๊บเขาเปลี่ยนตัวเป็นอย่างนี้ตามตามเขาได้
แต่เขาเองไม่สมหวังเรื่องความรัก

แต่เราทำแบบแฟนได้ใช่ไหม

ดูเส้นเนี่ยชิดเอานิ้วชิดดิ นี่ นี่ครับ
นิ้วเขาตำแหน่งบอกเรื่องเรื่องเรื่องร่ำรวย

ตัวเขาเองอะบั้นปลายชีวิต

และเส้นเส้นใจอยู่เนินพระรหัส

ตรงเนี้ยนะมันมีคนหนึ่งอะ
ที่ จะต้องต้องจากเราไปที่จะต้องจากเราไป

ช่วงหน้าก็จะมีหนุ่มออกอีกหนึ่ง

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดารา
ช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้งสามคน
โดยสาวโสดและเพื่อนซีดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด

จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน

สำหรับทุกคนนะคะ คุณเคยมีกิจกรรมกลั่นแกล้งกับแฟนไหมคะ ครับ โอ้โห

คำถามแบบ นี้เอาเลยนะคุณอยากรู้เลยใช่ไหม โอ้ ย

เลยจากชายคาออกไป
เริ่มที่คุณเทนค่ะ

ผมเคยมีแฟนแล้วแฟนเป็นพนักงานโรงหนัง
แล้วคือสถานการณ์พาไปครับ พาไปพาไป
ทำไมไม่ไปตรงที่มันฉายหนังอะ
อุ้ยอยากฟังของเกมเลยอะเพราะนี่คือเกมอายุ ยี่สิบ
เกม คุณตอบได้ไหมครับคำถามคุณจียอน

เออ

แต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับ

ก็คืออยู่แบบในข้างในที่จอดรถในบ้าน

ดงว่าทุกคนมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้ เสน่ห์ เป็นไง

คือน้องมินเป็นคนที่ขี้เบื่อมากๆอะค่ะครับ
ทำอะไรก็เบื่อง่าย เอ
น้องต้องการ variety ในชีวิต

อะไรที่มันเดิมเดิมเดิมเดิมเดี๋ยวก็เบื่อ
เดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็เป็นเหมือนปัญหาเดิม

มันกลายเป็นเอ่อเฉื่อยชากันไปชีวิต
ก็เลยอยากให้ทั้งสามคน
ถ้าสมมุติว่าเพลงอะไรก็ไม่รู้
ออกมาเต้นให้ดูซะ
เฮ้ย แต่ว่ามันต้องเต้นแดนซ์กับมิ้นท์ดิ

ถ้ามีภูเขาก็วิ่งกันกับเจเจแล้วนะ

ถ้าเบื่อทำแอปเข้าวงการบันเทิง

สองคนเสียวเลยอะ

อันนี้มาเขาใส่เต็มแบบไม่ยั้ง

ไปเที่ยวเมืองนอกแล้วไป clubbing

แล้วคืนนี้กำลังจะปาร์ตี้ใหญ่
พอเพลงมาปุ๊บต้องสร้างบรรยากาศเกม

แกมันเบื่อ ยืนกลาง

โอเคขอบคุณ มากครับคุณเกมครับ โอเค เชิญครับ

เปล่า
ดูหน่อยหน่อย

แต่คำถามถ้าจะให้เด็ดเราก็ ต้องคนนี้ครับ ครับ
เชิญพบกับแขกรับเชิญพิเศษคุณสุนารีราชสีมา
พี่สุนารีมาเพื่อจะถามคำถาม
คำถามแล้วผู้ผู้ชายทั้งหมดต้องตอบ
เพื่อเห็นท่าแท้ของเขาว่าเป็นยังไง

ยังเป็นเพื่อนเฟซแล้วก็ ไอ จี

ชอบไหมชอบชอบ มิ้นบอกเอ อ อยากรู้เลยอยาก รู้เลยดิอยากรู้เลยสิ

ก็เหมือนแบบความโกรธหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันหายไป
ก็มีการกลับมา follow หรือว่าอาจจะมี add ไลน์หรือบางแอปพลิเคชันบ้าง
อ่ากับแฟนเก่า ยังคุยกันอยู่ไหม ใช่

คุณเกมก็ได้ค่ะ เกม ผมไม่ครับ ผมทำใจไม่ได้ครับ
ถ้าเกิดแบบว่าคนที่ผมรัก ต้องไป มีรูปคู่กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยผม
ถึงผมจะเลิกไปแล้ว ผมก็ยังรัก อยู่ดีครับใช่ ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้
ถ้าเกิดมีคิดถึงเราก็จะแอบดูมากกว่าครับแต่ไม่อยากเป็นเพื่อนมากกว่า

อันนี้ถือว่าเป็นยังไง อะโรคจิต โรคจิตนี่แล้วเนี่ย
ไม่คุยกับแฟนเก่าเลย โอเคไม่ เลยจบกันไปโอเค
เอาล่ะ อะมาเลยครับเจเจ ไม่มี เจเจ ผม
เพราะผมรู้สึกว่าในช่วงหนึ่งที่เราแบบยังคบกันอยู่ แล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกันที่เพื่อนที่ดีที่สุดของกันอะไรเงี้ยครับ
ต่อให้เราเลิกกันไปแล้ว เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คุยกันเหมือนเดิม
ขนาดว่าแบบคุยเรื่องชีวิตประจำวันว่าไปกินข้าวอะไรทำอะไรมา
แต่เราก็อาจถ้ามีปรึกษาถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถยังปรึกษากัน ได้เหมือนเดิมมาคุยได้

เอาล่ะสาวโสด เราได้ฟังไปแล้วคำตอบของผู้ชาย
คุณคุยกับเพื่อนคุณ แล้วเตรียมตัวให้ดีนะ

คุณจะต้องตัดกุหลาบของผู้ชายอีกหนึ่งคน

วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่สุนารี

เอากรรไกรไปตัดดอกไม้

เออเออเออ

รู้สึกว่าน้องเด็ก ไป หน่อย อ๋อ เด็กอ่ายัง

กลัวแบบเดี๋ยวจะโตไม่พอ

ตอนนี้ก็เหลือเวลาของคุณมิ้นที่จะตัดสินใจ

ดวงสมพงษ์ที่สุดกับคุณมิ้น

รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด

ที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด

เขาจะเจอคู่ในช่วงปีนี้นะ

เพราะว่าจันทร์อังคารแล้วโยกเป็นอธิบดี

ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ
เขาเองเป็นคนชอบพูดชอบเจรจา

เขาจะทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาดี

มันเหลือแค่อาจารย์ติ๊กเท่านั้นที่จะช่วยได้ ครับ

ดวงสมพงษ์ที่สุดกับคุณมิ้น

คนที่คู่มิตรกับเขาก็เกิดวันพุธ

คุณเทนเนี่ย ก็เกิดวันอังคาร
จันทร์เนี่ยอาคารเขาเรียกว่าคู่ชู้มีเสน่ห์
แต่คนที่เป็นคู่ดวงสมพงษ์กับคุณเนี่ย
สุดท้ายแล้วผมอยากให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้พูดกับคุณมิ้น
ถือว่าเป็นนิวเคลียร์ลูก สุดท้ายลูกสุดท้าย

คุณมิ้นครับ กินเหล้าอะจะเมา
แต่กินเราอะจะมันนะครับ จะเอาเจเจ โอเค นี่ฝั่งนี้ก็เชียร์เจเจอะคุณคุณเทครับว่าไง เล่นอย่างนี้

โอกาสสุดท้ายของหนุ่มๆพูดไปหมดแล้วนะ

ตอนนี้ก็เหลือเวลาของคุณมิ้นที่จะตัดสินใจ

สวัสดี
ปล่อยมือเลือก
มีที่ไหนเพื่อนมีผัวสองคนในเทปเดียว

ไม่ค่ะตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่า

จะปล่อยก็ปล่อยอะไรอย่างนี้ อ๋อนี่

เรื่องตามเสียงหัวใจ
ชัดเจนมากๆนะครับ
จะเป็นผู้ชายผู้หญิงสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ

รายการของเราจะหาคู่ให้คุณมาเลือกนะครับ
ความสุขแบบนี้เรานัดกันทุกวันเสาร์นะครับ
โมงเย็นทางไทยรัฐทีวี
วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จริงๆก็เล็งเทนไว้เหมือนกัน เพราะว่า อ้าวเหรอ
ชอบแบบสไตล์นี้อยู่แล้ว ก็ อ๋อสไตล์สไตล์แบบไหน

ซาซิมิอะไรพวกนี้กินได้ไหมของดิบ

ก็จะได้รู้ว่าจะชวนไปกินอะไรดีอย่าง เงี้ย อ๋อ

อากาศก็ร้อนร้อนแฟนให้ออนก็ไม่มีไม่มี

คนนี้สามารถมองออกทุกอย่างแค่แวบเดียว

หนุ่มโสดทั้งสี่ออกมา

เพราะสาวโสดเราเข้าวัดเพราะขโมยรองเท้า

แบงค์คุณอยากจะบอกอะไรกับคุณฟ้าครับเชิญ
ผมไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ

ใครก็พูดได้ว่า ปอกได้สองนาทีแน่จริงทำให้ดูกลางรายการเลยดีกว่าเออ
ได้ครับ